บอกโคตรไอ้เข้เลยหรือเปล่า

ตอนนี้ชุดไกรทองออกไล่ล่าจราเข้ที่หลุดจากคณะโชเร่นะฮะ
แล้วกลายเป็นว่าค้นหากันถึงเมื่อคืนนี้เกือบห้าทุ่ม
ไม่เจอน้ำแรงเป็นอุปสรรค
ดังนั้นเดี๋ยวต้องค้นหาต่อในวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะกรณีจอราเข้หลุดลงแม่น้ำปิงนะฮะ
ก็เป็นข่าวเป็นคราวที่ต้องเตือนประชาชนแหละ
โอ๊ยลูกเด็กเล็กแดงชาวบ้าน

ตรงหลังวัดหูกวางที่หมู่สองตำบลหูกวาง
อำเภอบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
จริงเป็นจราเข้ของคณะโชว์นะ
คณะโชว์นี้เขาจะเร่ไปโชว์ตามที่ต่างนะฮะ

วิถีการจับจอราเข้การอยู่กับจอราเข้คุณ

ตัวมันประมาณนี้เป็นเพื่อนไซส์บิ๊กเหมือนกัน
ยังตัวเท่านี้แล้วตัวที่หลุดไปใหญ่เท่าไหน
ใหญ่เท่านี้เลยคุณสองเมตรกว่านะครับ

เจ้าของจราเข้เนี่ยพี่บุญช่วยเขาชิวมากนะคุณ

คณะช้างน้อยแสนรู้ปันสุขนะฮะ

บอกว่าก่อนเกิดเหตุมาปักหลักแสดงโชว์ที่วัดหูกวางตรงนี้นะครับ
นครสวรรค์ตกกลางคืนก็นอนพักผ่อนกัน

ส่วนสัตว์ที่นำมาแสดงก็ขังไว้ในรถหกล้อ
ในจุดที่ห่างจากริมน้ำปิงห้าสิบเมตรนะคุณ

จราเข้คุณจราเข้ห้าตัว
สุดท้ายพอตีสามนะมาลุกมาดู
เอ้าทำไมเหลือสี่ นับแล้วนับอีกเหลือสี่นะฮะเอาล่ะ
ปรากฏว่าอีกหนึ่งตัวหาไม่เจอ
ตอนเช้ามาแจ้งตำรวจให้ช่วยประสานเจ้าหน้าที่ประมง

ซึ่งก็ไม่พบจราเข้ที่หายตัวไปนะฮะ

เพราะกลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อเด็ก ค่ะเมื่อสักครู่เนี่ยรอยเท้ามันเห็นเลยว่าอุ้งเท้ามันใหญ่ขนาดไหนอะ เนี่ยฮะ

มันเดินลงน้ำเลยนะคลานคลานลงนะฮะ
แต่พี่บุญช่วยเจ้าของคณะโชว์เนี่ย
บอกแบบชิลมากเลยอะบอกว่าเนี่ย

รู้ตั้งแต่ตีสามแล้วแต่มาแจ้งตอนเช้า

แล้วยังไง มันกลับ ยังไม่เห็นเป็นอะไรเลย
นี่แค่ตัวเดียวเองไม่เห็นน่ากลัวเลย
คือพี่เขาชิวเขาอยู่กับจราเข้ทั้งชีวิต

เคยอยู่กับมันไหม เออ ดิฉันไม่ กล้าลงน้ำเลยนะ เออเออพี่พี่บุญช่วยคะเออขออภัยนะคะเอออันนี้จระเข้ไม่ใช่จิ้งจก
พี่บุญช่วยเขาหน่อยนะฮะ เพิ่งหลุดเมื่อคืนนี้ตีสามตีสี่ ผมว่าจะเข้ามาที่อำเภอ
บรรพตนี่แหละว่ามาแจ้งเจ้าหน้าที่เขา ไม่กลัวเป็นอันตรายเลยครับทำไมไม่แจ้งเลยอะครับ ก็กลัวถามว่ากลัวไหมที่บ้านผมก็หลุดเขาเลี้ยงเป็น
นั่นสิเราจะมีเพียงไงอยู่กับมันได้อย่างไรนะคะพี่ครับ
พี่ชิลมากเลยนะฮะแต่ว่าชาวบ้านเขากลัวฮะคือเมื่อวานเนี่ยเจ้าหน้าที่ประมงในพื้นที่นครสวรรค์นะฮะก็โอ้โหเร่งค้นหาแล้วก็แจ้งความเอาผิดกับพี่บุญช่วยเขาด้วยนะเจ้าของจระเข้ในข้อกล่าวหาว่าไม่แจ้งการ
เคลื่อนย้ายจราเข้ซึ่งก็มีเปรียบเทียบปรับตามกฎหมายต่อไปนะครับสำหรับการ
ค้นหาคุณนี่ที่เอาเรือขึ้นมาได้ตอนห้าทุ่มกว่าเนี่ยไม่มีจระเข้นะ เอาแค่เรือขึ้นมาฮะอืม
เพราะการค้นหาตลอดทั้งวันตลอดทั้งคืน
ไม่เจอช่วงกลางวันกับช่วงเย็นเขายังไม่ค้นหาเพราะอะไร
เขากันนะกันประชาชนไม่ให้ลงน้ำ

จราเข้จะได้ไม่ตื่นตกใจว่ายหนีไปที่อื่น
เพราะเจ้าหน้าที่เขารู้นิสัยจราเข้
ลงจุดไหนมันมักจะอยู่จุดนั้น
มันอาจจะออกหาเหยื่อใกล้นะคุณ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องรอฮะรอให้น้ำนิ่งสนิท
ให้คนไม่ไปกวนมันให้มันคุ้นเคย

แต่ปรากฏว่าเมื่อคืนไม่เจอ

ยกเลิกภารกิจตอนห้าทุ่มครึ่ง

แต่เจ้าหน้าที่ต้องวางแผนกันใหม่ด้วยนะครับ
แต่ว่าคุณเชอรี่บอกกลางคืนค้นหายากไหม

ตามันจะแบบเหมือนมีไฟสะท้อนแสง เห็นลูกตามันนะ

ให้เจ้าหน้าที่ปลอดภัยด้วยนะ ใช่ครับ